ซึ่งการพบซากลูกเสือครั้งนี้นะครับก็ยิ่งทำให้ไทยถูกจับตามองในเรื่องของการค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายมากขึ้น
โดยกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าพบขบวนการค้าเสือโครงข้ามชาติ
มี สอง เส้นทางที่ผ่านไทยปลายทางไปยังจีนนะครับ
ซึ่งผู้อำนวยการกองทุนสัตว์ป่าโลกยืนยันว่า
มีรายงานการลักลอบค้าเสือภายในวัดป่า
หลวงตาบัวยานสัมปโนมานานแล้ว

เหลือเสือโครงอยู่เพียง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว
ที่กระจายอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติครับ
ซากลูกเสือโครงที่วางเรียงรายอยู่นับสิบตัวรวมทั้งซากสัตว์ป่าอีกจำนวนมาก
เป็นสิ่งตอกย้ำข้อมูลก่อนหน้านี้ที่ระบุว่าวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโน
เกี่ยวข้องกับการลักลอบค้าเสือ นางสาวเยาวลักษณ์เทียนเชา
เปิดเผยว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าวัดแห่งนี้ทำการลักลอบค้าเสือมานาน
ด้วยวิธีการเปลี่ยนชื่อเพื่อสวมรอยเสือตัวเก่า
ก่อนจะนำเสือตัวใหม่มาแทน ซึ่งวิธีการนี้จึงไม่เคยพบเสือหายไปจากวัดเลย
จากรายงานผลการศึกษาของกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าซีโฟไลฟ์
ระบุว่าเส้นทางค้าเสือข้ามชาติมีสองทาง เส้นทางที่หนึ่งมีต้นทางมาจากพม่า
ลักลอบนำเข้ามาในไทยผ่านทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก่อนจะไปพิศนุโลกเพื่อมุ่งหน้าผ่านทางภาคอีสาน
คือจังหวัดขอนแก่น มุกดาหาร ก่อนออกไปลาวเข้าเวียดนาม
โดยมีปลายทางที่จีน ส่วนเส้นทางที่สองมีต้นทางมาจากพม่า
ลักลอบนำเข้าไทยผ่านทางด่านสิงขอนประจวบคีรีขันธ์
เข้าเพชรบุรีก่อนจะมาพักของในเขตพื้นที่นนทบุรี
เพื่อมุ่งหน้าผ่านทางภาคอีสานเช่นเดียวกับเส้นทางที่หนึ่ง
โดยมีปลายทางที่จีน ขณะที่ข้อมูลล่าสุดของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ระบุว่าจากการสำรวจของนักวิจัยเสือโคร่งในไทยโดยใช้กล้องดักถ่ายภาพ
พบว่าปัจจุบันเหลืออยู่เพียง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว
กระจายอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
อุทยานแห่งชาติแม่วง อุทยานแห่งชาติคลองลาน อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา นอกจากนี้ยังมีเสือโคร่งที่ได้รับอนุญาต
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ให้ดำเนินกิจการสวนสัตว์ของภาครัฐ
และเอกชนอีก สามสิบสาม แห่งจำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ตัว
โดยอยู่ในเขตพื้นที่การดูแลของสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าหนึ่งแห่งจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีสี่แห่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา แปด แห่ง จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสาม ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งหกแห่งจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สี่สุราษฎร์ธานีสองแห่ง สี่สิบเก้า ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ สาม แห่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตัว
โดยในจำนวนนี้มีสี่แห่งที่ได้รับใบอนุญาตให้เพาะพันธุ์เสือโคร่งได้
สำหรับการขออนุญาตเลี้ยงเสือโครงในสวนสัตว์นางเตือนใจนุชดำรง
ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่า
จะต้องแจ้งกรมอุทยานแห่งชาติโดยต้องนำเอกสารการครอบครองมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่
และต้องขออนุญาตเคลื่อนย้ายทุกครั้งตามวันเวลาที่ขออนุญาตเท่านั้น
ซึ่งหากมีลูกเสือเกิดใหม่จะต้องแจ้งมายังกรมอุทยานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเจ้าหน้าที่จะนำไปลงทะเบียนและฝังไมโครชิปในการติดตามตรวจสอบประวัติ
และหากเสือโครงตายทุกกรณีจะต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน
และห้ามทำลายซากจนกว่าเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ดำเนินการเอง
จึงมั่นใจว่าจะไม่มีการนำซากเสือโครงส่งขายต่างประเทศอย่างแน่นอน